ฝีดาดลิงคุณผู้ชมคะก็ต้องบอกว่าเป็นที่จับตามองกันมากขึ้นนะคะ
หลังจากที่ในประเทศไทยพบผู้ป่วยรายแรกนะคะ
แต่ว่าวันนี้อย่างน้อยก็มีข่าวในแง่ดีก็คือ
ผลตรวจของกลุ่มผู้ที่สัมผัสนะคะเสี่ยงสูงผู้ป่วยฝีดาษลิงเนี่ย
ออกมาแล้วค่ะเป็นลบทั้งหมดสิบเก้าคนนะคะ

โล่งใจไปเปราะหนึ่งนะคะเพจสวทภูเก็ตเนี่ยรายงานเรื่องนี้นะคะ
กรณีที่ในแพทย์กู้ศักดิ์กู้เกียรติกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
เขาติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยฝีดาดลิงรายแรกในภูเก็ต
และผลตรวจสอบตัวอย่าง สิบเก้า รายตอนนี้เป็นลบทั้งหมดค่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะคะต้องมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
ทุกเจ็ดวันสิบสี่วันและยี่สิบเอ็ดวันพอครบยี่สิบเอ็ดวันแล้วเนี่ย
ก็จะเก็บตัวอย่างส่งตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะเรียกว่าติดตามยาวเลยนะคะ
คุณหมอบอกว่าถึงแม้องค์การอนามัยโลกประกาศให้ฝีดาดลิงเป็นภาวะฉุกเฉิน
ซึ่งประเทศไทยยังอยู่ในสถานการณ์ความกังวลจากโควิด สิบเก้า
แต่ถ้าหากเปรียบเทียบแล้วระหว่างโควิดกับฝีดาดลิงเนี่ย
รูปแบบการรับเชื้อของสองโรคมันแตกต่างกันค่ะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าโควิดกับฝีดาดลิงเสี่ยงสูงจากการรับสารคัดหลัง
แต่โควิดเนี่ยรับผ่านระบบทางเดินหายใจฝีดาษลิงเนี่ยเป็นลักษณะของการสัมผัส
ก็ย้ำบอกว่าฝีดาดลิงนั้นเสี่ยงการรับเชื้อในขณะมีเพศสัมพันธ์
ตุ่มหนองที่ผิวหนังตามตัวค่ะเนี่ยนะคะก็คือความแตกต่างระหว่างฝีดาษลิง
แถลงความคืบหน้านะคะกรณีพบผู้ป่วยโควิดสายพันธุ์
บี เอ สี่ และ บี เอ ห้า เบื้องต้นนะคะจากกลุ่มผู้ป่วยอาการหนักในพื้นที่
กรุงเทพมหานครเนี่ยพบว่ามีผู้ติดเชื้อถึงหนึ่งร้อยหนึ่งราย
คิดเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะขณะที่ต่างจังหวัดจากกลุ่มผู้ป่วย
อาการหนักพบว่าติดเชื้อถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนกรณีสายพันธุ์ บี เอ สองจุดเจ็ดห้า นั้นจนถึงขณะนี้เนี่ย
ยืนยันผู้ป่วยหนึ่งรายแต่ก็เชื่อว่าอาจจะมีรายอื่นอีกนะคะ
แล้วก็ย้ำว่าสายพันธุ์ บี เอ สี่ บี เอ ห้า หลบภูมิคุ้มกัน
จากการฉีดวัคซีนเข็มสามได้ดีกว่าสายพันธุ์ บี เอ สอง
สัปดาห์หน้ากระทรวงสาธารณสุขก็จะเตรียมจัดชุดตรวจใหม่นะคะ
ซึ่งจะสามารถแยกสายพันธุ์เหล่านี้เพื่อที่จะกระจายไปยังศูนย์ภูมิภาคต่อไปค่ะ
ก็กลับมา อยู่ในความระมัดระวังเฝ้าระวังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับโควิดยังวางใจไม่ได้ด้วยนะคะ